คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวของภรรยาหลวงที่จะต้องไปปรึกษาทนายความค่ะ
ว่าแบบนี้เนี่ยจะทำยังไงกับสามีของเธอได้บ้าง
เธอเนี่ยนะคะจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
แต่สามีทิ้งเธอไปอยู่กับผู้หญิงคนใหม่ที่มีศักดิ์เป็นน้องสะพ้าย
นอกจากนี้นะคะทิ้งหนี้สินไว้ให้เธอด้วย
โอ้โหทิ้งหนี้สินเอาไว้ให้เนี่ยครึ่งล้านเลยนะคะ
เธอก็เลยไปปรึกษาทนายความว่าแบบนี้เนี่ยจะสามารถดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายยังไงได้บ้าง
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะนางเออายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นชาวอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ไปปรึกษากับทนายคำสิงชอบมีนะคะ
บอกว่าเธอเนี่ยนะจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมายกับสามี
สามีเป็นตำรวจในพื้นที่จังหวัดสุรินยศร้อยตำรวจเอกสามีอายุสี่สิบ
สามีทิ้งไปอยู่กับภรรยาคนใหม่ภรรยาคนใหม่อายุสี่สิบสี่มีศักดิ์เป็นน้องสะพ้ายของนางเอค่ะ
แล้วสามีไม่กลับมาเลยทิ้งภาระให้ด้วยหนี้สินที่กู้ทกศแล้วก็อีกหลายที่เลย
แล้วหนี้สินที่ว่านี้เนี่ยนะส่วนมากคือเอามาส่งสามีเรียนต่อ หลายแสนเลยนะคะ
แล้วกลายเป็นว่าเธอต้องมาชดใช้อยู่คนเดียวเธอบอกว่าอยู่กินกับสามีตั้งแต่ปีสี่สิบ
ไม่มีลูกด้วยกันเธอมีลูกติดสองคน จดทะเบียนสมรสกับสามีคนนี้ปี สองพันห้า
สามีสอบติดโรงเรียนพลตำรวจที่จังหวัดนครราชศรีมา เธอเนี่ยนะส่งเสียนะ
ฉางกับทกศ ส่งสามีเรียนนะคะ สามีสอบเข้าเรียนนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งหนึ่ง
เรียนจบสอบเข้าโรงเรียนนักเรียนในร้อยตำรวจ
ได้รับการบรรจุเป็นตำรวจนะคะตั้งแต่ปี๕๔
ระหว่างนั้นตัวเธอก็กู้หนี้ยืมสินจากที่ต่างส่งเสียสามี
เรียนจบจนเป็นตำรวจแต่กลายเป็นว่า
มีผู้หญิงคนใหม่เข้ามาในชีวิตซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนไม่ใช่คนอื่นไกล
คือน้องสะพ้ายของเธอเอง แล้วไปอยู่กินกับผู้หญิงคนใหม่ โอ้โห
มีลูกด้วยนะมีลูกสาวคนนึงแล้วสามีก็ย้ายออกจากบ้านไปเลย
อยู่กินกับผู้หญิงคนใหม่แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะ
มีแค่เรื่องของการรับรองบุตรนะคะ
เธอบอกว่าเมื่อปีหกสองเธอฟ้องร้องเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายกับฝ่ายหญิงนะฮะ
สารมีคำพิพากษาให้ชดใช้เป็นเงินหนึ่งแสนบาท
แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้รับเงินนะครับ
ไปร้องเรียนกับผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสามี
ที่กองกำกับการตำรวจภูทรจังหวัดสุรินทร์
ก็มีนายตำรวจระดับรองภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดเนี่ย
มาเซ็นรับรองว่าเดี๋ยวจะชดใช้เยียวยาอะไรกันให้

สามีจะชดใช้หนี้สินให้เธอเนี่ยสี่แสนห้าพันบาท
ส่วนหนี้ที่เหลือเดี๋ยวเธอใช้เองหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แต่ตั้งแต่มกราคมปีหกสองเธอบอกว่า
คือยอดหนี้ทั้งหมดห้าแสนสองหมื่นบาทเนี่ย
สามียังไม่เคยชดใช้อะไรให้เลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ
บอกด้วยว่าถ้าอยากได้ให้ไปฟ้องเอา
ก็เลยต้องมาพึ่งทนายความนะฮะ
คือเธอบอกว่าถ้าไม่มาจัดการให้เรียบร้อยเนี่ย
ยังไงคงต้องฟ้องเรียกร้องค่าเสียหาย
ค่าเลี้ยงดูฟ้องคดีอาญาด้วย
แต่หากมาชดใช้ให้เรียบร้อย
ก็ยอมยุตินะแล้วเดี๋ยวจะหย่าให้ด้วย
คืนพอดีมันจังหวะด้วยเดียวกันกับสามีรับโทรศัพท์เที่ยง
คืนเที่ยงคืนทุกวัน จนจนได้ถามเขาเขาก็เขาก็ไม่ตอบ พอจาก

ทนายคำสิงห์บอกว่าเรื่องนี้ฝ่ายของภรรยาหลวงเนี่ย
ไม่ได้เรียกร้องอะไรมากแค่อยากให้ฝ่ายอดีตสามี
ชดใช้เงินที่เป็นหนี้สินที่ค้างอยู่ตามสัญญา
ทำข้อตกลงกันไว้เพราะว่าเขาก็เห็นใจ
ทางฝั่งของผู้หญิงฝั่งใหม่นะที่มีลูกด้วยกันคนหนึ่ง
คือถ้าฟ้องไปถึงขั้นแบบเอาออกจากราชการเนี่ยฝั่งนั้นคงลำบาก
ก็เลยจะให้เวลาอีกสิบวันนะครับให้มาเคลียร์ปัญหากัน
หากตกลงกันได้ก็ยุติ ถ้ายังตกลงกันไม่ได้ ค่ะ
ก็ต้องฟ้องจริงนะอันนี้ในมุมของฝ่ายของภรรยาที่เขาบอกว่า
มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฝั่งของอดีตสามี
หรือว่าภรรยาใหม่อยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมเราก็ยินดีนะฮะ ครับ นะคะ